ติดตามข่าวกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมของการจัดขบวนเรือ
พระราชพิธีนะครับในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนเรือพระยุหายาตราทางชลมารคนะครับ
โดยเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่มีการนำเรือรูปสัตว์แล้วก็เรือเหล่าแสนยากรประเภทอื่นๆไปอวดโฉมเพื่อไปซ้อมกลางลำน้ำเจ้าพระยาครับ
ฝีภายประจำเรือเหล่าแสนยากรในริ้วขบวนที่ สอง สาม และริ้วขบวนที่ สี่
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
โดยเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบห้านาทีจนไปถึงสิบสองนาฬิกา
เพราะว่าเป็นช่วงที่ระดับน้ำขึ้นถือเป็นการฝึกซ้อมกลางลำน้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกครับ
เรือพระราชพิธีที่ร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยเรือประตู
ซึ่งก็คือเรือทองขวานฟ้าและทองบ้าบินครับ
ซึ่งเป็นเรือลำหน้าสุดของริ้วขบวน

คือเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรณสิน
ทั้งเรือตำรวจสามและเรือแซงเจ็ดได้ร่วมกันฝึกซ้อมด้วยครับจึงมีเรือ
การฝึกซ้อมในครั้งนี้มีพลเรือโทนิกรสุกเกษตร
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือในฐานะเป็นรองประธานคณะกรรมการเตรียมการ
จัดขบวนเรือพระราชพิธีหรือว่าคอตร.
เพื่อมาเป็นการควบคุมการฝึกซ้อม
โดยการฝึกซ้อมนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ด้วยแสงเลเซอร์ซึ่งจะช่วยให้การจัดรูปขบวนเรือนั้นมีความเที่ยงตรงแม่นยำ

เพื่อไปดูความพร้อมเพลียงในการใช้ท่าพายของเหล่ากำลังพลฝีภายด้วย

ก็จะเป็นการฝึกซ้อมจัดรูปขบวนเรือพระราชวิธีครบทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำเป็นครั้งแรก
เว้นเรือพระที่นั่งสี่ลำที่จะใช้เรือประเภทอื่น
เพื่อฝึกซ้อมทดแทนไปก่อนครับ